ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
หายไปหลายวันนะคุณอะโอ้โหเป็นสิบเลยนะเนี่ย
ไม่เจอคุณพี่นานมาก เป็นสิบวันนั้นพี่เราไม่ได้เจอกันเลยนะคุณพระดำผอมลงนะ

ไม่หรอกคุณผอมลงเยอะไม่ผอมหรอกคำว่าผอมไม่มีอยู่แล้วผอม
เพราะว่ายายหวนไม่ได้ทำกับข้าว เออยายหวนไม่อยู่หลายวัน
กลับมาแล้วกลับมาแล้วฉันไม่แอปแล้วเธอฉันไม่แอปแล้ว ไม่แอปแล้วไปคุณตรวจ
ตอนแรกทุกคนจับทุกคนไปกักตัวไงเธอกักไปกักมาสามวันออกมาเถอะไม่ต้องกัก
ไม่ต้องกักคนอื่นกักตัวคุณเองดีกว่า ไม่เอา
คุณต้องกักคุณเอาคนอื่นไปกักคุณต้องกักตัวเองก่อนนะ
โถอีหนุ่มปากมาถึงเลยนั้นน่ะ ฉีดทั้งวันไม่ต้องห่วงกันเนี่ย
ทำไมเหรอมันต่างกับรายการรายการเย็นกับรายการบ่ายเนี่ยมันต่างกันยังไงเหรอ?
รายการสิบเอ็ดโมงเธอไม่ได้นั่งกระแดะฉีดอย่างนี้นะ
คุณไม่รู้อะไร ตอนที่แบบว่าตัดภาพเป็นภาพข่าวผมก็ฉีด พี่ฉีดอยู่เหรอ
อ๋อเหรอ แต่อันนี้ฉีดได้ตลอด
ใช่เ พราะเหมือนกับเราเป็นเพื่อนกันอยู่ที่บ้านร่วมกัน อื มอื
หน้ากากพี่หน้ากากพี่หนุ่มสวยอะ หน้ากาก แรดนิดนึงสองชั้นไง
แรดนิดนึงด้วย แล้วมันหายใจออกเหรอ ออกสิ
พอใส่สักพักมันจะเริ่มเคยชินเนอะ ใช่
แรกมันอาจจะยังไม่ชิน เสียงก็แหบอยู่แล้วลองใส่สิ

แต่ไอ้เนี่ยมันเอาไม่อยู่นะ อ๋อเดี๋ยวฉันซื้ออันใหม่แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะสองพันบาทค่ะแบบครอบอย่างนี้เลยค่ะ
มามือไปโดนอะไรมา เนี่ย ไหน ชกมวย

เดี๋ยวฉันมีอันใหม่หนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่ม
ปิดเอาไว้แล้วอย่าดัดจริตเปิดนะหนุ่มนะ
ถ้ามันจะติดหนุ่มตายก่อนอยู่แล้วเพราะโรคเยอะเห็นหาหมอตลอด

ก็ยังคงเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า กันอยู่
ซึ่งวันนี้แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์
บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
วันนี้ท่านก็เปิดเผยถึงกรณีการเกิดอำมพลึก
จำนวนหกรายที่เป็นข่าวไป
หลังจากมีการฉีดวัคซีนซีโนแวคเข้าไปทางนี้
กระทรวงสาธารณสุขมีกรรมการเข้ามาสอบสวนในเรื่องนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้เขาบอกเรียบร้อยแล้ว
โดยอาการที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เรียกว่าโรคอำมพลึก
แต่อาการคล้ายอำมพลึกที่ปรากฏเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
รู้สึกชาประสาทสัมผัสที่ไม่รู้สึก
เบื้องต้นทุกคนเริ่มมีอาการฟื้นตัวดีขึ้นแล้วนะคะ
ทั้งนี้ก็อยากจะให้ประชาชนบริโภคข่าวโดยตั้งคำถามก่อนเสมอ
เพราะทุกข่าวที่ปรากฏแล้วก็แชร์ออกไปอาจไม่ใช่ข่าวจริง
แม้ว่าจะเป็นนักวิชาการอาจารย์คุณหมอที่นับถือ
ก็ขอให้ตรวจสอบแล้วก็รับฟังรายงานจากหลายด้านด้วย
ล่าสุดศาสตราจารย์แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคภัยบูลกิจ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ในฐานะประธานคณะทำงานนะคะก็ติดตามอาการไม่พึงประสงค์
ภายหลังจากได้รับวัคซีนก็มีการชี้แจงถึงกรณี
มีผู้อาการไม่พึงประสงค์จำนวนหกรายค่ะ
บอกว่าทั้งหกรายนั้นมีอาการทางประสาทมากน้อยต่างกัน
โดยอาการดังกล่าวหายไปได้ใน๑๓วัน
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยยังบอกไม่ได้แน่ชัดว่าเกิดจากอะไร
ส่วนใหญ่เกิดกับสุภาพสตรีอายุไม่เยอะ

คาดว่าน่าจะเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน
เพราะว่าเกิด ห้าถึงสิบ นาทีหลังจากการฉีดวัคซีนเลย
ซึ่งคณะกรรมการได้ตรวจสอบคุณภาพของวัคซีน
นี้ก็มีการแจกจ่ายไปฉีดทั่วประเทศ

อาการของทุกคนเป็นชั่วคราวแล้วก็กลับมาเป็นปกติ
เราต้องเฝ้าติดตามดูต่อไปว่า
จะเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้อีกหรือไม่
โดยทางคณะกรรมการลงความเห็นว่า
สามารถใช้วัคซีนล็อตนี้ต่อไปได้ค่ะ

สถานการณ์ในประเทศไทยสำหรับวันนี้
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ราย
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมณวันนี้นะคะ สี่หมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสาม ราย
รักษาหายเพิ่ม สี่ร้อยสิบสาม ราย
ยอดรวมผู้หายป่วยแล้ว สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
อยู่ระหว่างการรักษาอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองรายค่ะ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบรายแล้ว

ใช่ก็เอางี้เดี๋ยวผมอ่านอันนี้ให้ฟังก่อนแล้วกัน
ก็คือสำหรับหกคนเป็นบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดเลย

อ่านะฮะก็คือหญิงรายแรกนะครับอายุสามสิบสามปีเนี่ย
หลังฉีดไปแล้วนะฮะรู้สึกเจ็บหน้าอกด้านซ้าย
เป็นพักใจสั่นอ่อนแรงชามากบริเวณแขนซ้าย
จากนั้นนะฮะมีอาการแขนขาชาครึ่งซีกแล้วก็อมภาษณ์ครึ่งซีก
อีกคนนึงอายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะก่อนฉีดมีอาการเจ็บหน้าอกซ้าย
หลังฉีดใจสั่นแขนขาชาครึ่งซีกแล้วก็อมภาษณ์ครึ่งซีกนะครับ
อีกคนนึงหญิงอายุห้าสิบสี่ปีหลังฉีดมีผื่นแดงที่แขนสองข้าง
ก่อนชาปลายเท้าสองข้างชาปากลิ้นแข็งสมองสั่งการช้า
แขนขาสองข้างนั้นจะอยู่ในสภาวะอ่อนแรงตาฝ้าคล้ายกับควันบังทั้งสองข้างนะฮะ
อีกคนนึงหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีครับหลังฉีดชาที่ต้นคอปวดแขนซ้ายพูดไม่ชัดขาไม่มีแรงทั้งสองข้าง
อีกคนนึงอายุยี่สิบเจ็ดปีนะฮะเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะฮะ หลังฉีดแขนขาชาครึ่งซีกนะฮะแล้วก็ง่วงซึมลงครับ
หมดอายุวันที่หนึ่งกันยายนปีหกสี่ คือล็อตเดียวกันหมดเลย
อ่าก็คือน่าจะเป็นแบบเขาเชื่อว่าเป็นกล่องเดียวกันด้วยซ้ำอ่ะอือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
บอกเขาเขาก็รู้เขาก็รู้รับรู้หมดแล้วล่ะว่าเรื่องนี้เป็นยังไงอะไรยังไง

มิถุนากรกฎาเราจะมาผลิตกันที่เมืองไทย

เราซื้อสัมประธานเข้ามาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ ทำโรงงานอยู่ตอนนี้ ก็มาผลิต
นะคะแต่ปกติอย่างตอนนี้ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นแบบว่าคนไข้หรือว่าคนที่อายุมากกว่าหกสิบ
สารผ่านแล้วแต่ว่ายังติดปัญหาเรื่องอะไรก็ไม่รู้อยู่ก็เลยยังไม่ได้มีการนำเข้ามา
เพราะอีกอย่างหนึ่งเวลาเอามาเก็บเนี่ยก็คือต้องเก็บในในอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะต้องเย็นมากอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าคือหลายคนก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่ได้มีการติดต่อไปตั้งแต่แรกไง ใช่
นี่คือเป็นประเด็นแล้วก็อีกหลายยี่ห้อ
ก็มีการพูดถึงคุณทักษิณเขายื่นคุณทักษิณอดีตนายกเขาก็ยื่นมือบอกอ้าว
เขาจะเป็นคนเจรจาให้ไหมไปเจรจากับเกี่ยวกับวัคซีนตามบริษัทต่าง
ซึ่งนายกเราบอกยังไม่เป็นจะเป็นตอนนี้ประเทศไทยของเราก็ดำเนินการของเราอยู่
แต่วันนี้เห็นมีการประชุมกับส่วนของภาคเอกชนเรียบร้อยแล้ว
ก็น่าจะมีประมาณแบบว่าสามสิบกว่าโดสเออสาม สามสิบกว่าสามสิบกว่าล้านโดสนะคะ
แล้วก็จะมีภาคเอกชนเข้ามาอย่างที่บางเจ้าก็คือบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะ รับผิดชอบหามา
แล้วก็จะได้ช่วยเหลือทางภาครัฐด้วยก็คือเอามาฉีดพนักงานของตัวเอง
วันนี้มีการประชุมกันอยู่ นี่นะฮะซึ่งนายกก็ไปนั่งหัวโต๊ะเองเลยแล้วก็
ว่าแสดงว่าเอกชนก็จะมีโอกาสที่จะนำเข้าวัคซีนกันแล้ว

มัติหมดแล้วฮะซึ่งประกอบไปด้วยคณะแพทย์ในกระทรวงสาธารณสุข
องค์การเพศรัชกรรมสำนักงานออยเนี่ยแหละแล้วก็นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชน

หารือทุกฝ่ายได้ข้อยุติว่าประเทศไทยเนี่ยจะจัดหาวัคซีนอีกประมาณ สองถึงสาม ยี่ห้อ
เพิ่มเติมอีกสามสิบห้าล้านโดสนะครับนอกเหนือจากที่ดำเนินการเอาไว้แล้วประมาณสักหกสิบห้าล้านโดส
ในจำนวนสามสิบห้าล้านโดสเนี่ยภาคเอกชนก็จะนำโดยสภาหอการค้าไทยเนี่ย
ก็จะช่วยรัฐบาลจัดหาให้กับพนักงานลูกจ้างเองอันนี้คือเจ้าสัวธนิน
ตรวจอะตอนนี้แพงกว่าค่าวัคซีน หลายคนบอกว่าเนี่ยตรวจไปเจ็ดแปดรอบนี่คือ
ฉีดวัคซีนได้เป็นสิบกว่ารอบ ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงค่าตรวจที่เราไปเจอเจอเจอเจอกันอยู่เนี่ย
แพงกว่าค่าตัวเออแม้กระทั่งเราไปซื้อไอ้เครื่องตรวจที่แบบเจาะเลือด
ก็สี่ร้อยห้าร้อยบาทหรือแบบว่าเดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าเป็นแยงโพงจมูก
อันนั้นก็แพงนะครั้งละสองสามพันนะ อืม แต่ตอนนี้ปัญหาปัญหาใหญ่ตอนเนี้ย
โอเคคือ คือนอกเหนือจากวัคซีนเนี่ย ไม่รู้จะไปหาที่ไหน
ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือเรื่องของเตียง เออพี่หนุ่มที่พี่หนุ่มถามเตียง
หนุ่มสัมภาษณ์อยู่นี่วันนี้ใช่ไหมคะคือคือเรื่องเตียงเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นประเด็นมากเลยอะ
จริงแล้วพอหรือไม่พอ ไม่พอ คือทางฝั่งของสาธารณสุขบอกพอ
ค่ะเหลือด้วยซ้ำอืมแต่ประเด็นคือคนป่วยจริงจริงเนี่ย
เวลาติดต่อเข้าไปเนี่ย ไม่มีรถไปรับ แล้วก็ มีปัญหาเรื่องของของ
เวลาที่ไปโรงพยาบาลอ่าเอกชนเอกชนก็จะบอกว่าเต็ม อ่า เต็ม
อะไรอย่างนี้ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่
ไม่รู้อะตอนนี้งงไปหมดแล้วไงซึ่งอย่างอ่าล่าสุดวันนี้
เมื่อคืนนี้ก็มีน้องคนหนึ่งมีคนที่รู้จักส่งเข้ามาบอก
ว่ามีอาการ รับเชื้อมาวันที่สิบตรวจเชื้อวันที่สิบเจ็ด
แล้วพบว่าวันนี้พบว่าตัวเองเนี่ยได้รับเชื้อวันที่สิบเจ็ด นอนอยู่กระทั่งวันเนี้ย นะ
เป็นไข้ หายใจไม่ทันแล้วไอเป็นเลือด สุดท้ายยังไม่ได้ไปโรงพยาบาล
เพราะบอกว่าทางศูนย์บอกว่าเดี๋ยวจะมารับก็ไม่ได้มารับเอ่อ
ไปโรงพยาบาลตอนแรกเนี่ยเอกชนเอกชนก็บอกว่าเตียงเต็มเดี๋ยวติดต่อภาครัฐให้
พอติดต่อไปทางภาครัฐภาครัฐก็บอกว่าให้รอเดี๋ยวจะส่งรถมารับ
ก็รอไปห้าวัน ก็ยังไม่มี อืม เขาบอกว่ามีรถบริการแค่สิบคันเองอะค่ะ
ไม่พอ คือคือตอนนี้รู้สึกจะมีมากกว่านั้นเพียงแต่ว่าเอ่อ
คนที่ป่วยเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสามร้อย ใช่
สามร้อยแล้วคือมันก็เลยแบบ ไปกันไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเตียง
ก็ก็ไม่พอ เอาอย่างนี้ด้วยกันว่าตามโรงพยาบาลเนี่ยเมย์ คือเพิ่งรู้กฎอีกอย่างหนึ่งว่าโรงพยาบาลต่อหนึ่งโรงพยาบาลเนี่ยตรวจได้แค่วันละร้อยห้าสิบคนนะเพราะเป็นกฎออกมาแล้วเพราะว่าถ้ามากกว่านั้นปุ๊บมันจะไม่มีที่ให้อยู่แล้วหมายถึง
ว่าตอนนี้วันนั้นไปคือตรวจลูกน้อง
คือก็แบบให้ทุกคนตรวจหมดปรากฏว่าเป็นคนที่ร้อยห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองเขาบอกไม่ได้

เพราะว่ามันมีเพราะมีตรงกฎมันมีกฎตรงนั้นหรือเปล่า
สมมุติถ้าเกิดตรวจเดี๋ยวตรวจเจอก็ต้องรับรักษาเลย
ใช่แต่ตอนนี้เตียงมันไม่พอไง
โรงพยาบาลไหนรับผิดชอบโรงแรมไหนอะไรอย่างนี้
แต่จริงรอบนี้มันก็อาจจะต้องแบบรักษาเร็วจริงเนอ
ถ้าบางคนมันเหมือนอาการมันแสดงออก

ใช่เพราะว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งเสียชีวิตไป

แล้วก็เหมือนแบบมีภูมิแพ้
แล้วก็อยู่ดีเนี่ยไม่กี่วันคือเร็ว มากเลยเสียชีวิตเลย ไปเลย

อยู่โควิดแล้วยังไม่มีคนมารับทั้งครอบครัวแล้วก็
มีคนมารับเรียบร้อยแล้วเนาะ คุณอนุดิต
คุณอนุดิตเป็นคนไปเรียกรถมารับให้

ก็เรียกได้ว่ามันผู้ป่วยมันเยอะอะ
อย่างบางวันอย่างที่ลำปางก็ต้องตรวจห้าครั้งถึงเจอ

ทั้งที่เขาแสดงอาการมาก่อนหน้านั้นด้วยนะคะ
แต่ว่าแบบครั้งที่สองแสดงอาการตรวจก็ยังไม่เจอสามสี่ครั้งที่ห้านี่คือเริ่มแบบอาการเริ่มแบบเป็นเยอะมากขึ้นแล้วถึงจะมาตรวจเจอเชื้ออย่างเงี้ย
อืม เออ น่ากลัว
พูดถึงจริงแล้วเนี่ย เมื่อเราฉีดวัคซีนปุ๊บ อย่างที่เราบอกว่าอีกหน่อยเดี๋ยวมันจะมีการเปิดหมดแล้ว
เปิดให้เราเดินทางไปนู่นไปนี่กันได้หมดแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกเขาต้องการคือวัคซีนพาสปอร์ต

อย่างบางประเทศอย่างบางประเทศเนี่ยเข้าไปไปถึงประเทศเขาปุ๊บฉีดวัคซีนฟรีเลยนะ อย่างรู้สึกจะเป็นดูไบดูไบสมมุติคุณไปเที่ยวดูไบเขาฉีดให้คุณฟรีเลย

ภูมิคุ้มกันหรือวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยโดยเอกสารทั้งสองฉบับเนี่ยลงนามโดยนายแพทย์โอภาสนะฮะอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยสาระสำคัญก็อย่างนี้
คือให้กรมควบคุมโรคและกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจัดทำวัคซีนพาสปอร์ตนะครับซึ่งเป็นหนังสือรับรองที่มีข้อความเป็นภาษาอังกฤษระบุ
ข้อมูลส่วนบุคคลเกี่ยวกับการได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิดสิบเก้านะฮะ
เพื่ออะไรเพื่อใช้ในการเดินทางระหว่างประเทศนะครับ
โดยมีเงื่อนไขว่าไอ้เอกสารเนี่ย
รับรองจะออกให้เฉพาะผู้ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด๑๙
ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนตามกฎหมายนะ
หมายถึงว่าต้องวัคซีนเหล่านั้นก็คือ
ต้องผ่านออยงออยมานะครับ
ว่าด้วยยาของราชอาณาจักรไทย
หรือได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโรค
แล้วก็ต้องมีลายมือชื่อของอธิบดีกรมควบคุมโรค
หรือผู้ที่อธิบดีกรมควบคุมโรคมอบหมายให้

รับรองประทับตาหน่วยงานแล้วก็เอกสารรับรองเนี้ย
จะรับรองรายบุคคลนะจะเป็นกรุ๊ปไม่ได้

มีผลบังคับใช้ตั้งแต่สิบหกเมษายนนี้เป็นต้นไป
ขณะเดียวกันรองนายกรัฐมนตรีครับ
นายสุพัฒนพงศ์พันมีเช่าเนี่ย

กล่าวถึงมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าว่า
การเปิดประเทศโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเนี่ย

ซึ่งนักท่องเที่ยวยังมีความต้องการจะมาเที่ยวภูเก็ตกันเยอะ
โดยการระบาดของโควิดรอบนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในประเทศไทยเลย
คำถามต่อไปคือการกระตุ้นล่ะ

แล้วก็เริ่มมีมาตรการในเดือนมิถุนายนอาทิ

คนก็บอกเดี๋ยวจะมีคนละครึ่งรู้สึกจะได้อยู่สองล้านคน

ซึ่งให้กดยืนยันตัวตนรับสิทธิ์ได้
คำถามคือคนที่เคยได้ไปแล้วจะได้อีกไหม

ไม่ได้แต่เขาว่าเขาจะเพิ่มอีก สองจุดสี่ ล้านคนไงคุณ

คือเดี๋ยวดีเทลพวกเนี้ยเดี๋ยวเขาคงจะมาสรุปให้เราฟัง อืมนะฮะแล้วก็เอ่อ
ที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นมาตรการเดิมเป็นส่วนใหญ่ซึ่งจะให้กดยืนยันตัวตนรับสิทธิ์ได้
รวมถึงยังมีพรกรกู้เงินสินเชื่อฟื้นฟูแล้วก็พักทรัพย์พักหนี้
คือหมายถึงว่าบางคนเนี่ยผ่อนคอนโดอยู่ผ่อนรถอยู่เดี๋ยวเขาจะตั้งวงเงิน สามจุดห้า แสนล้านบาทเลย
นะครับแล้วก็จะมีมาตรการใหม่เพื่อสนับสนุนให้คนมีเงินออมที่มีอยู่หกถึงเจ็ดแสนล้านบาทเนี่ยนะครับ
ให้ออกมาใช้จ่ายโดยอยู่ในระหว่างกระทรวงการคลังกำลังดูซิว่าถ้าไอ้พวกที่ปกติเนี่ย
มาตรการที่รัฐบาลก็ช่วยมาเนี่ยก็คือคนที่มีเงินต่ำอยู่ในแบงค์ต่ำกว่าห้าแสนถูกต้องไหม
ห้าแสนแล้วไม่ได้แล้ว นะฮะ ใช่เขาบอกเอาละ ค่ะ มีห้าแสนกับสามแสน
ต่อไปนี้ก็คือเดี๋ยวคนที่มีเงินในแบงค์เกินห้าแสนเขาก็จะมีมาตรการมาเยียวยาเหมือนกันนะ
ให้ออกมาใช้เงินกันจะได้ไม่ต้องเอ่อไปแย่งโครงการคนละครึ่งกับคนที่เขา
เขาเขาไม่มีเงินอะเอาง่าย พี่หนุ่มมีคนถามมาในโซเชียลว่า
ที่เราที่พี่หนุ่มถามไปคือเตียงพอไหมแต่แต่มีคนถามว่าแล้วบุคลากรพอไหมคะ
ไม่พอ ยังไง ก็ไม่พอ ไม่พอ ตอนนี้ก็คือคือถ้าเป็นเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือแบบ
ลำบากก็ถึงได้บอกว่าอยากให้แบบเออร่วมมือกันหน่อยตอนนี้คืออยากให้แบบ
มีระยะห่างคือไม่จำเป็นต้องออกไปไหนก็ก็ยังไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม
คือทั้งทั้งเตียงก็ไม่แน่ใจแต่ส่วนบุคลากรไม่พอถูกไหมครับ โอ้มัน ไม่น่าจะพออยู่แล้วเนอะ
ยังไงก็ไม่พอตอนนี้นักศึกษาแพทย์ทุกคนอะรวมเขาบอกเชียงใหม่อะเชียงใหม่นักศึกษาแพทย์ทุกคนไปรวมใจกันช่วยหมด
แต่ปรากฏว่านักศึกษาแพทย์ก็ติดเองเป็นกลุ่ม ก็ต้องกักตัวอีก แล้วก็ต้องกักตัวอีก
หรือโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลตอนนี้ประเด็นคือบุคลากรทางการแพทย์สมมุติติดอยู่คนนึง
คนที่ทำงานอยู่ยี่สิบคนก็ต้องกักตัวหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยไก่กับไข่อะไรก็เกิดไม่ทัน
ดังนั้นที่สำคัญอย่าปกปิดข้อมูลค่ะ เพราะถ้าคุณปกปิดข้อมูลเข้าไปเจ้าหน้าที่เสี่ยงปุ๊บ จริง
เจ้าหน้าที่ก็ถูกกักตัวหลายคนอีกต่างหากทีนี้ก็จะไม่มีใครมา มันไม่มีหมอนะ
คราวนี้จะไม่มีหมอรักษาเอานะ เพราะว่าโคม่าเขาบอกว่าค่าเมื่อวานเราดูกันเนี่ย
เขาบอกอาทิตย์นี้เราจะเริ่มเห็นคนเสียชีวิตจากหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้น
แต่ถ้าสมมุติหมอมาติดกันเองถ้าหมอติดคนหนึ่งทั้งห้องทั้งวอร์ดก็ต้องพักหมดถูกต้องไหมล่ะ

เอามาลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่มีนะ ซึ่งนายกเขามั่นใจนายกเขาค่อนข้างจะประกาศอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีการเคอร์ฟิวไม่มีการล็อกดาวน์อีกแล้ว อืมนี่นะฮะเอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งเปลี่ยนเรื่องจากโควิดบ้างนะครับ

เห็นไหมล่ะแต่มีสร้างพระพุทธรูปเป็นหน้าตัวเองนะเป็นรูปหล่อรูปเหมือนนะ มานั่นไงมาทำพิธีไง ไปนิมนต์รองเจ้าคณะอำเภอ ทำไมพระพุทธเจ้าหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะ นี่นะคือไม่เขาทำเป็นรูปเหมือนรูปหล่อ
เป็นพระเนี่ยแหละนี่ดูดิอย่างเงี้ยพระมาทำพิธีให้เงยหน้าไปตกใจบอกอัตมากลับก่อนนะ
คือไอ้ประเด็นนั้นเนี่ยก็คือว่าก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อว่านางสอนเนี่ยเป็นนามสมมุติกันแล้วกันนะ
ก็คือเหมือนกับว่าทางหลวงปู่คนนี้มีชาวบ้านชาวช่องบอกว่า
หลวงปู่พุทธะคนนี้หรือนายพุทธะคนนี้
ไปล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงคนนี้
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้มีลูกหนึ่งคน อ่ากับหลวงปู่เนี่ยแหละ อืม
ตอนแรกก็เป็นข่าวมาแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ปรากฏว่า

บอกไม่เกี่ยวเขาไม่เคยถูกข่มขืนนะ

แต่ตอนที่นักข่าวไปถึงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ

ตั้งข้อสงสัยนะใช่ว่าตั้งข้อสงสัยเอ๊ะมันมีเกี่ยวพันอะไรกันหรือเปล่า
นี่นี่นะแต่ว่ารถคันนี้ไม่ใช่คันนี้เลยนะคันนี้คือเขาเอามาให้ลอง
แต่รถคันจริงเนี่ยเดี๋ยวจะมาทีหลังแต่ตอนนี้ทำสัญญงสัญญาแล้วเดี๋ยวจะผ่อนด้วย
แล้วในตัวของคุณพุทธะตอนนี้ไปไหนแล้วคะ
พี่ท็อปตอนนี้คือ ไม่ตอนนี้เขาไม่ได้หนีเขาบอกเขาไม่ได้หนีลูกศิษย์ไม่ได้แต่ว่าไปทุดง เกี้ยวไปแล้ว

ก็พอมีคนไปถามปุ๊บว่าทำผู้หญิงท้องหรือเปล่า
ท่านเดินออกจากที่สัมภาษณ์แล้วท่านก็ไปทุดงเลยเข้าป่าไปเลย
นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะนุ่งดำห่มดำนะ
นักข่าวเขาก็ไปถามคุณพ่อคุณแม่นะเออเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่เชื่อหรอกลูกเป็นคนดี
ก็เด็กก็เรียนไม่จบแต่ว่าก็ไปบวช พอหลังจากนั้นก็หายไปเมื่อสามปีก่อน
กลับไปหาพ่อแม่ที่กระบี่นะ เออ เป็นคนใต้ แล้วสรุปที่ดินตรงนี้ไปบุกลุกเขาหรือเปล่า
เขากำลังตรวจสอบกันอยู่ เพราะที่ดินแถวแถวเนี้ยมันเป็นที่ดินที่เรียกว่าเอ่อทำการเกษตรอะไรไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยอืม อืมอืมค่ะ
เขากำลังมีการตรวจสอบกันอยู่ว่ายังไงเนี่ยเห็นไหมนี่นี่เห็นนาคปลก
แล้วเป็นรูปตัวเองเหรอ รูปหน้าตัวเอง เห็นไหมล่ะ เออใช่นะ ก็ต้องมีคนศรัทธานะ
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมล่ะ ใช่สิอ่าเห็นไหมล่ะ นี่ รูปปั้นรูปตัวเองหมดเลย โอ้ตาย เออใช่ค่ะ คืออย่างนี้พี่หนุ่มบอกคือเป็นนิกายใหม่นี่เหรอคะ ก็คือล่า
สุดเนี่ยเท่าที่เท่าที่ได้ยินมาคือทางคุณพุทธะคนนี้เขาก็บอกบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำตั้งศาสนาใหม่ อ่าศาสนาพุทธธรรมชาติ อุ้ย
อืมว่าอย่างนั้น แต่วัดนางคงใหญ่นะเธอเนาะมีมีบ่อน้องบ่อน้ำเนาะ เนี่ยนะฮะ
เหมือนเลยเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเนอะหลายคนก็กำลังงงกันอยู่ว่ามันทำไมเดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบนี้กันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะก็ มีทหารเรือ
เออใช่วันนี้ที่ทหารเรือ ทหารเรือเนี่ยก็ไป ทำพิธี
ไปกราบไหว้กันไปกันเต็มไปหมดเลย เนอะล่าสุดเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีคำสั่งมาแล้วว่าห้ามไปยุ่งเกี่ยวแล้ว
แต่คือเป็นภาพจริงใช่ไหมครับไม่ใช่ว่า เป็นภาพจริงเป็นภาพจริงเป็นภาพจริง อ่า อืม
เนี่ยนะก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปก้มกราบไปอะไรอย่างเงี้ย นางก็ทำเป็นอยู่บนเขาบอก
เขาบอกเขาไม่ได้เป็นพระเขาเป็นฤาษี อืมเขาบอกเขาเป็นเป็นเขาบอกเขาเป็นหลวงปู่นี่แหละ
หลวงปู่เลยเนี่ยเปลี่ยนชื่อด้วยเหรออืมเปลี่ยนเป็นพุทธเทพสุริยะจักรวาลเห็นไหมล่ะ
เทพสุริยะจากสายยันแก้วมั่นเป็นเปลี่ยนเป็นพุทธะว่ะ เห็นไหมล่ะอืม
ศรีสะเกดอีกแล้วเนอะศรีสะเกด อันนี้เขาไปอยู่บุรีรำนะคะตอนนี้
แต่ว่าไปทำเรื่องที่ศรีสะเกดเนอะ มันได้เหรอแม่อยู่ก็ตั้งนิกายใหม่เองได้เหรอ
ก็น่ะแล้วที่ศรีรุ้งอะ ก็ที่ศรีรุ้งที่จำ เป็นพระพุทธศาสนา
ไม่ใช่นะ อันนั้นอีกอันหนึ่งที่สีรุ้งที่เต้นที่เต้นแล้วจับคนแบบอู้กินกัน
ว่าเขายังเป็นอยู่ในนิกายนี่อยู่ไงคุณแม่แต่นี่คือจะตั้งนิกายใหม่มาได้เหรอ เออ

อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่

ตรวจสอบแล้วก็พวกญาติโยมศรัทธาจะเป็นยังไง

เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเขาบอกไม่ได้หนีนักข่าว

ว่าเขาสอนคนให้เป็นคนดีอะไรอย่างนี้

ก็นี่ไง นี่ไง งงมากเลย

วันนี้ฟังเสร็จลูกหนึ่งขวบแล้วด้วยนะ

งงไปหมดงงเหมือนกันอะช่วงหน้าเราไปดูอึ่งอ่างเผือกกันดีกว่า
เขาบอกว่าให้ใจแสนก็ไม่ขายนะจ๊ะตัวเนี้ย

ท็อปคันทรี่หัวม้าหอม

หน่อยเจอค่าตรวจไปแล้วแอบตกใจ
ไปดูเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะฮะ
อุทยานก็แจงแล้วนะครับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยพาภรรยาใส่เครื่องแบบ ขึ้นฮ อหลวง นะฮะบอกว่าไปถ่ายรูปเล่นตอนนี้อธิบดีเนี่ยสั่งสอบเรียบร้อยขึ้นหอ
จากกรณีที่เพจเฟซบุ๊กปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
เขาโพสต์ข้อความแล้วก็รูปภาพเจ้าหน้าที่
อันนี้เป็นอีกอันนึงนะเออไอ้น้ำไอ้น้ำอืม อันนี้ไม่

อันอ่าอันนี้อันนี้อันเมื่อกี้อันเมื่อกี้ มามามา
เนี่ยนะครับ ซึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความแล้วก็รูปภาพเจ้าหน้าที่หน่วยป่าไม้บ้านโป่งนะฮะ
นำหญิงคนหนึ่งเป็นบุคคลภายนอกไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ตรวจนะฮะไปตรวจป่าพร้อมกับกล่าวอ้างว่าหญิงคนดังกล่าวนี่มีตำแหน่งเป็น
ผอการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวนะครับ
ได้นำเครื่องบินได้นำเครื่องแบบนักบินของตัวเองเนี่ย
ให้คนผู้หญิงคนนี้เนี่ย สวมใส่ จนกระทั่งทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากนะครับล่าสุดนะฮะผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่นำหญิงสาวคนสนิทขึ้นคอปเตอร์เนี่ยนะฮะของทศนั้นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของสำนักของสำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่าหรือว่าสปป.
โดยที่เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวนะฮะได้ถ่ายรูปกับหญิงสาวทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกครับ
ด้วย แล้วก็โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก พร้อมกับ อืม

อินสถานที่ ทางด้านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะ คุณธัญญาเนติธรรมกุลก็เปิดเผยบอกว่าหลังจากทราบเรื่องนี้มีการสั่งสอบถามแล้วนะฮะ
ให้สอบถามนายศักดิ์ชัยจงกิจวิวัฒน์นะครับผอการสำนักป้องกันรักษาป่าและการควบคุมไฟป่า
ก็ได้ความว่าเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักป้องกันไฟป่ากรมอุทยานแห่งชาติจริง
โดยเป็นภาพตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งภาพที่ปรากฏนั้นเป็นเพียงแค่การเข้าไปขอถ่ายรูปเฉย
คาดว่าภรรยาเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปนั่งคู่กับคนขับเพื่อต้องการถ่ายรูป
หากเป็นแบบนี้จริงก็ไม่ถือว่าเป็นความผิด
เป็นการเข้าไปถ่ายรูปเฉยตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่า

เป็นของของตำรวจ ตำรวจ

อ๋อติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อกไง
เนี่ยแล้วก็เอาไปเอาชุดมาใส่อันนี้

เนี่ยภูเขากับก้อนเมฆ เนี่ยมันมีภูเขากับก้อนเมฆ อันนั้นก็บอกเออเขาบอก เออเขาบอกเนี่ย

แล้วจะ เป็นเป็นเป็นจอดอยู่เฉยๆได้ยังไงเขาบอก ก็เมื่อกี้

แค่ถ่ายรูปเล่นแต่เห็นภูเขาอยู่เบื้องล่างชัดเจน

แต่อันนี้คือมันเห็นภูเขาไง อืม
อะไปอึ่งอ่างดีกว่า

คือเรื่องของเรื่องที่บ้านเล็กที่สี่สิบสามหมู่เจ็ด
ตำบลบ้านราชอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
นี่ชาวบ้านนี่อุ้ยไปดูกันใหญ่เลยอึ่งอ่างเผือกหนุ่ม เออ
นี่ข่าวชาวไม่กลัวโควิดกันเหรอไปดูอึงอ่างเผือกนะฮะ
ไปดูอึ่งอ่างเผือกกันอย่างคึกคักเลยนางอรไทยนะอายุห้าสิบปีเปิด
ว่าวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ฟ้าฝนสงบ
อย่างที่เรารู้ว่าฝนตกนะพายุเข้าเนี่ยลูกชายก็ได้ไปหาจับอึ่ง
แล้วก็หาเห็ดอยู่บริเวณบ้านทรัพย์เจริญเพื่อนำมาประกอบอาหารเนี่ย
ซึ่งขณะที่กำลังส่องไฟฉายปุ๊บอุ้ยเจอวัตถุสีขาว
คล้ายกับสิ่งมีชีวิตจึงส่องไฟเข้าไปดูฮะ

เขาเรียกว่าอึ่งเฉยมันไม่มีอ่างอีผี
อ้าวก็ผมก็รออยู่อึ่งแล้วก็คุณก็หายไปผมก็รอผมก็รอลุ้นอยู่ว่า อ่างจะมาเมื่อไหร่ นี่ เต้นเต้นเต้น นั่นไง
แล้วก็ด้วยความที่แบบว่าเห็นว่ามันประหลาดก็เลยจับตัวขึ้นมาดูเพราะว่าเป็นอึ่งเผือกจริง

เชื่อว่ามันมาให้โชคให้ลาบเธอ

แล้วก็บอกว่ามีคนติดต่อมาขอซื้อแล้วนะ

มีคนติดต่อมาขอซื้อ

จะขายอยู่ที่ตัวละห้าหมื่นบาทขึ้นไปเพราะหายาก
แต่ถ้าหาแสนนึงยังไม่ให้อึ่งสีทองจะอยู่ที่แปดหมื่นบาท

หากมีคนมาเสนอซื้อในราคาดังกล่าก็ยังไม่ขายนะห้าหมื่นแปดหมื่น

ไม่ถ้าสมมุติห้าหมื่นมีคนมาให้ก็เอาไปก่อน

เออเอาไปดู

อันนี้เป็นคนไม่ได้เป็นแบบว่าเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ

มีการโพสต์รูปภาพพร้อมกับเรื่องราวของชายเก็บของเก่าคนนึงค่ะ
ก็โดยระบุข้อความว่าไอ้ตูด เด็กหนุ่มที่ไม่เคยงอมืองอเท้าขอทานใคร
ขยันเก็บขวดเก็บรังหาเลี้ยงปากท้องตัวเอง
เวลามาเก็บรังที่ร้านเนี่ยไอ้ตูดพูดเสมอมา
เดี๋ยวผมจะมาเอาโทรศัพท์นะผมก็บอกว่าได้ได้ได้เสมอ มาเช้าวันนี้ก็เจอหน้าอีก
นึกว่าจะมาเก็บรังเลยบอกว่าเอารังไหมไอ้ตูดไอ้ตูดบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่างจะไปบ้าน
มองไปบนรถพ่วงของไอ้ตูดมีรังพลาสติกสำหรับใส่ของเต็มคันรถ
ก็เลยบอกว่าไปงั้นนะพรุ่งนี้มานะไอ้ตูดบอกว่าได้ได้หลังจากนั้นค่ะก็เดินเข้ามา
แล้วก็บอกว่าผมจะมาเอาโทรศัพท์ได้ไหมแต่พี่ต้องนับตังค์ให้ผมนะ พร้อมกับหยิบกระปุกออมสิน
ในนั้นเนี่ยมีแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบอัดแน่นเอียดเลย ก็แค่ออกมาจากกอง
เอามากองบนตู้นะคะสภาพแบงค์ที่เก็บมานานนั้นยับยู่ยี่เลยค่ะแถมเปียกชื้นขึ้นราขึ้นทั้งกระปุกเลยล่ะ
เราก็ช่วยกันนับเงินของไอ้ตูดจนพอกับค่าของ แล้วก็เอาส่วนที่เหลือเนี่ยใส่ถุงซิปอันใหม่คืนกลับไปให้เขา
พร้อมกับบอกให้เก็บดีๆอย่าให้หายให้เปียกอีกนะส่วนเราเนี่ยก็เอาแบงค์มาล้างน้ำสะอาดเพราะว่าเปื้อนทั้งราทั้งดิน
แต่ก็เต็มใจรับนะไม่เคยคิดรังเกียจใดออกจะภูมิใจในตัวไอ้ตูนด้วยซ้ำไป
ล่าสุดนายสำรานค่ะกลั่นฟักสามสิบสองปีหรือว่าตูดเนี่ยนะคะเขาเปิดเผยบอกว่าตนเนี่ยเก็บเงินมานานกว่าสามปี
อยากจะได้โทรศัพท์แพงเอาไว้ฟังเพลงเพราะว่าชีวิตเขารักเสียงเพลงรักการเต้น
รู้สึกดีใจอย่างมากที่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มา ตนเนี่ยเคยถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายมาหลายครั้งเขาบอกนะ
เคยถูกขโมยเงินด้วยแต่โชคดีที่ทางตำรวจเนี่ยสามารถจับได้ต่อไปตั้งใจว่าจะเก็บเงินอีก
เอาไว้ซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องนึงให้คุณยายที่อยู่ด้วยกัน ก็ขยันเนาะดูสิ
เก็บของเก่าขายเก็บกระดาษเก็บร่างขวดน้ำอะไรอย่างนี้พี่เป็นราคามันมีเงินจำนวนเงินหมด
เนี่ย คิดถึงตอนที่พี่หนุ่มซื้อโทรศัพท์ให้พี่มดแล้วพี่โนตพี่มดไม่สนใจเนาะ ดูสิ
นี่ไงเขาใช้อยู่ทุกวันนี้ไง ใช้อยู่ ใช้นางใช้แล้ว
ขยันเนอะคนเราเนอะ เขามีความสุขเขาบอกว่าเขาที่เขาเก็บเงินเพราะเขาชอบเสียงเพลง ใช่
นางก็บอกว่าอีกเดี๋ยวเงินเงินนางยังเหลือนะนางก็จะซื้อให้ เก็บเงินอีกเขาบอก
ใช่จะซื้ออีกเครื่องหนึ่งขยันไม่อดตายนะคุณผู้ชมนะสู้อืม โอเค
พอสรันทวีความแซ่บ ผมเห็นคุณพูดอยู่ ยังไม่จบเหรอเนี่ย
เธอเป็นแฟนคลับฉันเหรอ ผมตามคุณดู ผมตามดูคุณอยู่ตลอดเวลา
แต่คุณแม่ว่าเขาแก้นะสุรบอกว่าพระเอกปอปาติดโควิดไม่ใช่พี่ป้องนะ
แล้วพระเอกใครล่ะแม่พระเอกมีคนเดียว
คุณก็เหมือนกันคุณก็พูดว่าอะไรพระองค์พระเอกติดโควิดนี่ก็บอกป้องใช่ป้องใช่ไหม
นี่เห็นไหมเขาหนูผมดูอยู่ ทำไมไม่มาจัดรายการว่าถ้ามานั่งดูทีวี
ผมกักตัวนี่กักตัวเฉพาะตอนเย็น
ออกไปไหนช่วงนี้ ดัจจริตดัจจ
ไม่หรอกมันปวดตัวเลขอย่างคือแบบมันรู้สึกไม่ค่อยสบายตัว
ก็นอนให้มันพอสิหนุ่มวันหนึ่งอู้จะตื่นรายการสิบเอ็ดโมงตื่นตั้งแต่ตีห้ามันใช่เรื่องไหมล่ะ

เอานะ พักก่อนช่วงหน้า พอสลัน
ทวีความแซ่บตัวละครลับโผล่มาอีกค่ะ

กันแดด ไปค่ะ คุณแม่ก็ต้องแบบ เธออย่านะฉันไม่กักนะ ไม่เนี่ยปวดตัวจริงตอน
คือถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งในนี้ไปสัมผัสอะไรกันมา
ก็คือเรานอนอยู่บ้านกันหมดคุณผู้ชมจะดูใครล่ะ

หรอกพี่อาจจะเป็นไข้ธรรมดาทั่วไปหรือเปล่า

จัดกันอยู่ที่บ้านแล้วก็รายงานข่าวกันเองสามคน ไปนะไม่สนนะเออใครจะไป
เมเชิญนะฉันไม่ได้ว่า เอาสลันก่อนไปเร็ว อย่ามา
คือตอนนี้อยู่กันสามคนครบด้วย ดูว่าถ้าจะไม่จบง่าย
กรณีของพอสรันเนี่ยนะฮะหลังจากเจ้าตัวเนี่ยโดนโยงถึงประเด็นน้องเกรซใช่ไหม
เกรสจริงแล้วก็คือเกรสชะลิตานั่นแหละอดีตแฟนสาว
ออกมาแฉ ว่าดาราชายคนนึงเนี่ยพูดไม่จริงทำให้เสียหายเคยถูกอดีตคนรักเนี่ย
ใช้ความรุนแรงทุกวันนี้นางหลอนนางว่าอย่างนั้น
นะฮะนางบอกว่าอุ้ยนางเคยโดนเอาหัวกดพื้นแล้วกระทืบซ้ำ
แล้วก็เอาแบบที่เขียนบุหรี่ตีหัวอย่างนี้นะเขาว่าอย่างนั้น ปรากฏพ่อบอกอ้าวอะไรมันรุน

ไม่แต่มันเลิกกันเป็นปีแล้วแผลมันยังไม่หายอีกเหรอ อันนี้รูปเก่าหรือเปล่า

คือเกสใครจำไม่ได้ตอนนั้นพี่สาวเขาตอนที่เกสมาคบกับเออพอร์ต
พี่สาวกับน้องสาวตัดพี่ตัดน้องกันเลยนะ
กิ๊บเกสใช่ไหมล่ะจนที่สุดเกสเลิกไปปุ๊บ
ก็ไปคบกับอีกคนนึงพิมดาวใช่ไหม
แล้วจนทุกวันนี้นางก็มีแฟนนอกวงการนั่นแหละ
พอร์ตเขาก็บอกว่าเฮ้ย นางก็นอยเหมือนกันนะ
พอสก็ไปแจ้งความกับคนที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ย
แล้วคนที่เคยทำร้ายร่างกายเนี่ยล่าสุดเจ๊มอยรอ
เขาออกมาเปิดเผยอีกด้านหนึ่งของคดีโดยระบุว่า
เดี๋ยวอีพิมเมียพอสจะแจงให้ฟังนะ
อันนี้มาตามคดีทำร้ายร่างกาย
เจ้าตัวไปแจ้งความสาวคนหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว
ตอนนั้นทะเลาะกันจนพอร์ตเนี่ยเอ็นข้อมือขาดนะครับ
รูปที่ฮีโชว์แผนนั่นแหละหมดค่ารักษาไปสองแสนบาท
แล้วก็เห็นว่าแล้วเลิกกันขาดเลย

ซึ่งพอสพยายามขุดเรื่องราวเมื่อปีที่แล้ว
ทั้งรอยแผลนะฮะทั้งแจ้งความขอหายทำร้ายร่างกายอีกรอบหนึ่ง
แค่อยากจะเตือนเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งหยุดสร้างความเสียหายได้แล้ว
ปั่นให้คนเกลียดสักทีนึง
แล้วคอมเมนต์ที่ฮีไปแจ้งความหมินประมาทวันก่อนเนี่ย
ก็มีรายชื่อดาราคนหนึ่งด้วยนะ
แล้วเก็บหลักฐานฟ้องคนที่ด่าเขาด้วยแฉเขาด้วยนะฮะ
ตัวละครไม่ได้มีแค่สองคนที่ออกมาฟาดฟันกันผ่านสื่อนะ
แต่ยังมีตัวละครลับนะอีกหนึ่ง ที่พอสพยายามแหกอยู่
ปลก็อยากให้ฟังความทั้งสองฝ่ายนะ
อีพิมไม่ยุ่งงดหมายสารขอบคุณค่ะปรหนึ่ง
เม้นต์กันดีๆนะไม่งั้นจะแคปส่งดาราแยกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสรุปยังไงอะอ่าน
คือที่เขาพูดอันนี้คือหมายความว่า
คือที่ที่พอสออกมาแล้วก็บอกว่าโดนทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
แล้วก็โชว์มือเอ็นข้อมือขาดเนี่ย
เขาไม่ได้หมายถึงเกสเขาหมายถึงผู้หญิงอีกคนนึง เอ่อ อีกคนนึง
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไปปั่นให้เกรซออกมาด่าเขา

เพราะเท่าที่ลำเลียงเนี่ยเท่าที่ฟังเรื่องทั้งหมดเนี่ย

อีกคนนะที่ อีกคนนึงบุคคลที่สามตัวละครลับไง

ผมนั่งฟังคุณอ่านไงเมื่อวานอะแล้วผมก็ลองประมวลไงใช่

ไม่ได้มีเล่าถึงเรื่องอีกคนนึงด้วยไงคะ
ใช่แต่อันนี้พอมาประมวลกับอันนี้
มันก็เลยบทสรุปออกมาน่าจะเป็นแบบนั้นใช่ไหม

ตอนอัดอย่างนี้ก่อนเกรซออกมาโพสต์บอกว่ามีดาราชาย

นู่นนี่นั่นต่างนานาถูกป่ะ ค่ะ

อย่าปั่น เอออย่าปั่น อย่าปั่น
ให้แบบคนเขามีปัญหากันนู่นนี่นั่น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

พอสก็บอกว่าพอสถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วเมื่อกี้ทางอะไรนะเจ๊มอยลง

ไม่ใช่หมายถึงเกรสหมายถึงอีกคนนึง

นี่คำว่าปีที่แล้วเห็นไหม

คือพอสเนี่ยน่าจะออกมาพูดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกส

แล้วเขาเองเนี่ยก็เลยไปมามาพูดว่า

ที่ไปรักษาเสียไปสองแสนเนี่ย

เข้าไปดูในคอมเมนต์ เอาตรงก็มีไม่กี่คนหรอก

รายชื่อทั้งหมดสี่สิบเอ็ดคนในวงการบันเทิงที่ติดโควิดเนี่ย
มันมีสี่สิบเอ็ดคนมีพระเอกอยู่คนเดียว

แต่ก็มันก็ไปทะเลคงไปนั่งสวดมนต์ก็คงไม่ใช่

เขาก็ในโซเชียลเขาไปแก้ว่าไม่ใช่ป้องไม่ใช่ป้องไม่ใช่ป้องเป็นคนอื่น พระเอกช่องดังด้วยนะพระเอกช่องดัง อะเป็นใครอะหมากปรินก็ไม่ใช่ อะเขาเขา ถ้า เขาติด ถ้าคนที่เขาติดโควิดเขาจะ หนีจาก การ ป๋องกับ หมากเขา ไม่ได้เป็นโควิด ป้องป้องกระพลนะป่ะ ปองกระพล คนนั้นนอนอยู่ยังยังไม่เป็นยังไม่เป็นป้องกระพลยังไม่เป็น เอ้าไปดู อืม อะ
ยังน่าเป็นห่วงพบจุดฝ้าขาวที่ปอดแล้วก็มีอาการ
อดบวมด้วยเป็นอีกหนึ่งครอบครัวค่ะที่เราก็ต้องส่งกำลังใจไปให้เขากัน
นะคะครอบครัวของคุณอุ้มลักษณะหลังจากน้องดิสนี่ก็ติดโควิดสิบเก้าด้วย
ล่าสุดคุณอุ้มได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยของน้องดิสนี่ค่ะโดยระบุว่า
วันที่หกเอ็กซาเรย์เจอว่าน้องเนี่ยเริ่มมีฝ้าขาวที่ปอดเล็กน้อย
คุณหมอว่าเริ่มเป็นปอดบวมแต่ก็ยังไม่น่ากังวลมากให้เฝ้าดูอาการ
ไอหอบออกซิเจนในเลือดต้องวัดตลอดทุกสี่ชั่วโมง
แล้วก็ให้ยาต้านไวรัสฆ่าเชื้อแล้วก็แก้ไอ
น้องยังเล่นได้นะคะกินได้ไม่มีไข้ไม่ไอไม่ห่อก็ถือว่าโอเคค่ะ
กินยาเก่งซะด้วย หลอดเบอร์เริ่มเนี่ยไม่งอแงสู้ๆนะลูกคนเก่งของม้า
ต่อมาเนี่ยเจ้าตัวก็มีการโพสต์อินสตาแกรมอีกครั้งนึงค่ะ
พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าอีกเจ็ดวันหนูจะได้กลับบ้านแล้ว
ขอให้ผลเอ็กซาเรย์ปอดไม่มีปัญหาอะไรด้วยเถิด
พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าให้จริงแม่ได้กลับแล้วหายแล้วค่ะ
แต่ว่าไทก้ายังไม่ครบวันต้องอยู่ต่อแม่ก็เลยอยู่กับก้าต่อ
ก้าก็ไม่มีอะไรอะไรนะคะอันนี้ของของน้องไทก้า
ในขณะเดียวกันกับที่นนทนนท์
เช้านี้หมอตรวจพบเชื้อลงปอดเรียบร้อยครับ
ของน้องนนท์
โอ้นะเอาไป

อืมแต่พี่สแตมกลับบ้านได้แล้ว
ก็เลยบอกถ้าลงปอดมันต้องระดับไหนถึงอันตรายอะพี่

คุณนิกกับคุณพศเมื่อสองปีก่อนก็ไปขึ้นศาลกันอืม
ก็ล่าสุดนะฮะคุณพศก็

โดยคุณพจน์เปิดเผยบอกว่าจริงๆแล้วต้องขึ้นศาลกันอีก
ทีหนึ่งวันที่สิบแปดพฤษภาคมแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว

ซึ่งเหตุผลที่ถอนฟ้องเพราะเคลียร์กันลงตัวมาหลายเดือนแล้ว
ส่วนที่ฟ้องตอนนั้นเพราะอยากให้เป็นบทเรียน

อย่ามาเล่นกับพจน์

เริ่มจะเห็นเด่นชัดกันแล้วด้วยนะคะ
ก็เรียกว่าเตรียมตัวเป็นคุณแม่เต็มตัว

ซึ่งตอนนี้ก็มีอายุคันกว่าสี่เดือนแล้ว
ล่าสุดเจ้าตัวก็เผยให้เห็นหน้าท้องนูน

มิวก็เลยรีบแจ้งบอกว่ากินเยอะอยู่นะ

คนบอกให้กินเยอะ พี่หนุ่ นี่มันปวดตัวนะเนี่ยคุณพระดำ
พี่หนุ่มรู้สึกว่าเริ่มปวดตัวพี่เป็นไข้หรือเปล่า ไม่ไม่ไม่รู้มดดำจับหัวให้หน่อย ไม่จับเพราะเดี๋ยวฉันไม่อยากกักตัวอีหนุ่มไม่เอาไม่เอาปิดปิดปิดปิดฉันไม่ชอบกักตัวฉันไม่ชอบ work from home from home ไม่เอา work from home ก็ไม่ได้ด้วยกักตัวอยู่บ้านอย่างเดียว ปิด คุณแม่ลองเอาอุปกรณ์ถ่ายทำไปตั้งไว้ที่บ้านน้ำตรงน้ำตกเยอะแยะสร้างไว้แพงๆทำไม
ไม่ใช้ก็แม่ บ้านไม้อีกแต่วิวหลังบ้านบ้านพ่ออีกที่เป็นอู แม่น้ำ เจ้าพระยาสวยๆ ไม่ใช้ ไปสิ เออ คืออะไรวันหลังจะใช้ วิธีการ ส่งข่าวว่างๆก็ ลงไปนอน ลงไปนอนเล่นกับปลาอยู่ในบ่อ แล้วไม่ต้องขึ้นมาแล้วนะอยู่ในนั้นไปเลย
ไปแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดี ฮะ สวัสดี ค่ะ
สวัสดีค่ะ